เรือนจำที่แข็งแกร่งที่สุดในไทยมีไว้ขังนักโทษอุกชะกันคือเรือนจำกลางบางขวาง
เรือนจำบางขวางก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยตลอดระยะเวลา หกสิบ ปี
ไม่มีใครเคยแหกกรงหนีอาญาไปได้
วันพบญาติเป็นวันที่เหล่าผู้ต้องขังมีโอกาสได้เจอครอบครัว คนที่รัก พ่อแม่ พี่น้อง
อีกด้านหนึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่เหล่าพี่ใหญ่ผู้คุมเรือนจำต้องทำงานหนักกว่าวันอื่น
เพราะไม่รู้ว่าจะมีใครคิดแผนร้ายช่วยนักโทษแห่คุกหรือไม่
กลางดึกวันนั้นมีเสียงผิดปกติเล็ดลอดดังขึ้น
แต่ไม่ดังพอที่ผู้คุมจะได้ยิน
ง้างลูกกรงดังเพียงชั่วครู่ก่อนจะเงียบหายไป
นักโทษชายระทมหอมดีไอเสือร้ายก่อคดีอุกชะกันมากมาย
ปล้นทรัพย์ฆ่าเจ้าทรัพย์ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หลายพื้นที่ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด
โดยถูกคำพิพากษาประหารชีวิต
คดีจำคุกตลอดชีวิต
เรียกว่าสะสมความผิดจนอาจไม่มีวันได้รับอิสรภาพ
ใครจะคิดว่าคุกที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศ
จะถูกนักโทษชายระธมจารึกชื่อว่าเป็น
นักโทษคนแรกและคนเดียวที่แหกออกมาได้
เมื่อตรวจสอบพบว่านักโทษชายระธม
ได้หายตัวไปจากห้องซอยหรือห้องขังเดี่ยว
โดยมีพยานได้ยินเสียงง้างเหล็กราวตี๓
คาดว่าได้เตรียมอุปกรณ์บางอย่าง
เลื่อยลูกกรงหนาสี่หุนจนสามารถง้างได้
โดยสิ่งที่นักโทษชายระธมทิ้งไว้คือ
รอยเท้าที่ริมกำแพงคุกด้านทิศใต้
และบนกำแพงผ้าขาวม้ากองอยู่บนบ้านพักผู้กำกับ
สถานีตำรวจภูทรนนทบุรีซึ่งเป็นบ้านติดกับเรือนจำ

หลังนักโทษหายนายวิวิทย์จตุปาริสุทธิ์
ผู้บัญชาการเรือนจำบางขวางขณะนั้น
ได้สั่งการให้นายชวาเรศจารุบุญเพชรฆาตมือสอง
ออกตามล่าร่วมกับตำรวจ
ด้านนายวินยูพานิชการ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์
กล่าวว่าปกติการป้องกันของเรือนจำแน่นหนามาก
เดินไฟฟ้าไว้ตลอดซึ่งที่ผ่านมา
โอกาสนักโทษหลบหนีมีเพียงศูนย์กว่าเปอร์เซ็นต์
พันธุ์ตำรวจเอกดำรงอินทปันตี
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
กล่าวว่า นักโทษชายระทมมีประวัติร้ายกาจ
เป็นอันตรายต่อสังคมมาก
จึงประกาศขอความร่วมมือกับประชาชน
หากรู้เบาะแสสามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่ม
จะมีเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท

กองปราบปรามสามารถตามจับนักโทษชายระทม
หรือไอ้เสือระธม เสือตัวสุดท้ายแห่งเมืองกรุง
ได้ที่ปากทางหมู่บ้านแห่งหนึ่งจังหวัดปฐุมธานี
ทีแรกเสือระธมไม่ปริปากพูดอะไร
ได้แต่ปฏิเสธว่าไม่ใช่คนที่แหกคุกบางขวาง
แต่เมื่อเค้นหนักเข้าสุดท้ายก็คลายความจริงออกมา
ไม่อยากตายในคุกจำเป็นต้องหลบหนีให้ได้

ถึงแม้จะได้รับการลดโทษแต่ก็ยังเหลือโทษจำคุกถึงเจ็ดสิบเอ็ดปี
หลังหนีออกมาได้ก็เป็นข่าวดังและมารู้ทีหลังว่า
เป็นคนแรกที่แห่คุกบางขวางได้
ช่วงที่โดนขังเดี่ยวได้แอบใช้มีดโกน
หรือมีดเหลาดินสอค่อยเลื่อยกรงขัง

ส่วนผ้าขาวม้าที่พบก็แอบไปขโมยนักโทษคนอื่น
ส่วนวิธีการออกโดยผ่านลวดไฟฟ้าที่มีกระแสไฟ สองหมื่น โวลต์นั้น
ไอเสือระทมสารภาพกับเจ้าหน้าที่จนสิ้น
นักโทษชายระธมยอมรับว่า
ที่ผ่านมาเคยแหกห้องขังมาแล้วสามครั้ง
ครั้งหนึ่งบนสอนอมักกษัน
ใช้ใบเลื่อยตัดสามวันก็หนีออกมาได้
อีกครั้งเป็นการแหกคุกที่ร้อยเอ็ด
ครั้งนั้นเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่

และก็ครั้งนี้ที่คุกบางขวาง

ตำรวจได้นำตัวไปดำเนินคดี

ไปขอรับตัวนักโทษชายระธมที่กองปราบราม
นำตัวมาคุมขังที่ตึกแดง

เพื่อเป็นการลงโทษตามระเบียบของเรือนจำ
จากนั้นตำรวจได้ขออายัดตัวไว้
และดำเนินคดีอีกหลายข้อหา
โดยต้องชดใช้โทษทางอาญาที่ตัวเองก่อไว้จนหมดสิ้นไป